ว่าคือเขารับน้ำมาจากจังหวัดตอนบนก่อนหน้านี้

มันก็มามาจากมูลด้วยจากชีด้วย

บรรจบกันเสร็จแล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับ
ไปออกที่โขงเจียมไปออกที่แม่น้ำโขงตรงนั้น
แต่จากจุดนั้นกว่าจะไปถึงแม่โขงเนี่ย

ใช่เขาบอกเป็นเดือนกว่าจะสถานการณ์ดีขึ้น
แล้วเดี๋ยวนี่ปลายตุลานี่จะหนาวแล้วนะฮะ

ไม่มีผ้าห่มด้วยเสื้อผ้าชิ้นเดียวเอง
ดังนั้นจุดนี้เราน่าเป็นห่วงครับคุณผู้ชม
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภนะครับ
ได้มีการรายงานสถานการณ์อุทกภัย น้ำท่วมของอุบล

คืออุบลเนี่ยมี ยี่สิบห้า อำเภอ
ผลกระทบตอนนี้ปาไป สิบเก้า อำเภอดูจากแผนที่ครับ
มีทั้งเดือดร้อนในขั้นต้นขั้นกลางและเดือดร้อนมาก
พูดว่าเกือบทั้งจังหวัดได้แล้วมั้งเนี่ย
ยี่สิบห้า อำเภอปาไปแล้ว สิบเก้า อำเภอ
ตำบลพันกว่าหมู่บ้านครับ
แล้วมีอพยพเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชุมชน
คิดเป็นจำนวนครัวเรือนก็ หกพัน กว่าครัวเรือนด้วยกันนะฮะ
มีศูนย์พักพิงชั่วคราว แปดสิบหก จุดในเบื้องต้น
ไม่ใช่คนไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อนนะครับ

ตอนนี้ต่างคนต่างก็ต้องช่วยเหลือกัน
มีสัตว์ที่ต้องอพยพเคลื่อนย้าย สองหมื่นสองพัน กว่าตัว
พื้นที่การเกษตร สามแสนเก้าพัน กว่าไร่ที่เสียหาย
พื้นที่ประมง ห้าร้อยสี่สิบ ไร่เศษ

หล่อเลี้ยงชาวอุบลเพราะว่าไหลผ่านในตัวเมืองด้วย
แต่ในปีนี้ตอนนี้เส้นเลือดใหญ่น้ำเยอะมาก
ก็เลยทำให้เดือดร้อนกันพอสมควรนะครับ
ตุลาคมครับทางด้านของปภบอกว่า
ขอให้ชาวบ้านในพื้นที่แต่ละอำเภอฟังดีๆนะครับ
ถ้าฟังไม่ทันถ่ายหน้าจอนี้ไว้ครับคุณผู้ชม
ปภแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังในอุบลครับ
อำเภอเขมราชตอนบน นาเยีย เดชอุดม นาจลวย และน้ำขุ่น
ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังระยะสั้น
ถ่ายภาพนี้ไว้ครับคุณผู้ชมจะเป็นประโยชน์อย่างมาก
นอกจากนี้อำเภอเมืองอุบล วารินชำราบ สว่างวีระวงศ์
เดชอุดมดอนมดแดงสำโรงเขื่องใน
พิบูลมังสาหาร ตระการพืชผล และตาลสุ่ม
เหล่านี้ระวังน้ำท่วมตลิ่งน้ำท่วมขัง
เพราะบางทีแล้วแม่น้ำมูลเอ่อท่วมขึ้นมาด้วยฮะ
น้ำจากตอนบนเนี่ยมีการระบายปล่อยมาอาจเจอน้ำมูลเอ่อขึ้นมาอีก
น้ำไปไหนได้แล้วก็ท่วมขังอยู่ในพื้นที่ด้วย
ถ่ายภาพนี้ไว้อีกสักภาพคุณผู้ชมครับ
จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อระมัดระวังย้ำอีกครั้ง สิบห้า
พรุ่งนี้เป็นต้นไปสัก สองสาม วันจากนี้
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางแนวโน้มจะก่อตัวเป็นโซนร้อนนะฮะ

ขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลาง สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลา
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลง
ฝนอาจจะตกหนักภาคอีสานครับ
ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคาม
ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ

และอุบลราชธานีครับ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาประกาศเตือนฮะ

เข้าใจว่าความเดือดร้อนมันทุกหย่อมย่าจริงๆนะฮะ